ส่วนกรณีที่เรานำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีโจรบุกชิงปล้นบุกจี้ชิงทรัพย์
ธนาคารกสิกรไทยแห่งหนึ่งนะคะเป็นสาขาไอเพลสแหลมชะบัง
เขาใช้เวลาก่อเหตุ สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะได้เงินไป สองแสน บาท
ผ่านไปสามวันตำรวจทำงานเร็วมากนะคะจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะ ครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มค่ะของตำรวจภูทรแหลมชะบังชนบุรี
นำตัวนายนิพนธ์สิงหาอายุสามสิบหกปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่ในชุมชนหนองพังพวย
ตำบลบางละมุงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังจากที่นายนิพนธ์สิงหาคนนี้ ใช้ปืนเป็นปืนปลอมด้วย
บุกเดี่ยวจี้พนักงานธนาคารกสิกรไทยสาขาไอเพลสแหลมฉบัง
เงินสดไป สองแสนบาทใช้เวลา สามสิบ วินาทีเท่านั้น
จากนั้นพอก่อเหตุแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่จังหวัดระยอง
ซ่อนตัวไปสองวันชะล่าใจค่ะกลับมาที่ห้องพักของตัวเอง
ตำรวจเขารออยู่แล้วบุกเข้าจับกลุ่มได้ทันทีนะคะ
จากนั้นค่ะตำรวจควบคุมตัวนายนิพนธ์ไปหาของกลาง
และเงินที่ได้จากการก่อเหตุเหลืออยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนที่ขาดหายไปที่ไม่ครบสองแสนบาทนะคะ
เขาบอกว่าใช้ไประหว่างการหลบหนีส่วนปืนปืนปลอมที่นำมาใช้ก่อเหตุ
เขาซื้อมาหกสิบบาทเท่านั้นนะคะเอาไปทิ้งแล้ว
อยู่ที่ถังขยะริมทางในพื้นที่จังหวัดระยองตำรวจก็ต้องไปตามหาต่อไปนะคะ
นายนิพนธ์สารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงค่ะ
สาเหตุเพราะว่าเป็นคนชอบดื่มชอบเที่ยวชอบเล่นการพนัน
ตอนนี้ติดหญิงอยู่ด้วยนะคะจึงใช้เงินมากทีเดียว

คือพนักงานส่งยาตามคลินิกต่างในพื้นที่แหลมชะบัง
บอกว่าเงินไม่พอใช้ค่ะ
วันที่ก่อเหตุดื่มสุราเข้าไป
เกิดความฮึกเหิมอยากจะได้เงินใช้เพิ่ม
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุลงไปนะคะ